รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ข้อเสนอแนะ ข้ออภิปรายของท่านสมาชิก
ในส่วนของกระทรวงกลาโหม ก่อนอื่นต้องต้องกลับเรียนว่า
ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านสมาชิกได้ได้ข้อเสนอแนะในการดำเนินการ
ในการเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกว่า
ในการดำเนินการนั้นกระทรวงกลาโหมได้ยึดถือเป้าหมาย
ที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
และแผนปฏิบัติการของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งจะต้องมีการเตรียมกำลัง ไว้ให้พร้อม
ทั้งเรื่องของกำลังพลก็คือคน
เรื่องของหลักนิยมเรื่องของการปฏิบัติ
เรื่องของการฝึกศึกษาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องของการจัดหน่วย เรื่องของยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ
และเพียงพอในการที่จะใช้กำลังในการปฏิบัติภารกิจ
เป็นเรื่องของป้องกันประเทศ
เรื่องของการรักษาความมั่นคงผลประโยชน์ของชาติ

และพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม
รวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากการปฏิบัติภารกิจที่ผมได้กล่าวแล้ว
กำลังพลและยุทธปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้
ยังใช้ในการสำนุนการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติ

ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหายาเสพติด
เรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องโรคระบาด เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ
รวมถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนในด้านต่างๆ
ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและประชาชน
ให้มีความกินดีอยู่ดี สร้างความเข้มแข็งในพื้นที่ชายแดน
ได้ใช้ศักยภาพทรัพยากรที่มีอยู่
สถานพยาบาลโรงพยาบาล
ได้ร่วมกับหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย ภาคเอกชน ภาคประชาชน
ในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง
จงสามารถที่จะทำให้การแพร่ระบาด ได้ได้คลี่คลาย
แล้วก็ แนวโน้มก็จะกลับเข้าสู่ปกติในเร็ววันนี้
ตามที่ท่านสมาชิกได้กล่าว
หรือลดลงร้อยละ เจ็ดจุดสองแปด ในปี หกห้า คือปีนี้ได้รับการจัดสรร สองแสนหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท
ลดลงจากปี หกสี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ลดลงร้อยละ หกจุด
และในปีนี้ปีที่อยู่ในร่างพรบหกหกนี้
กระทรวงกลาโหมได้รับการจัดสรร หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
ลดลงจากปีงบประมาณหกห้า จำนวน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ลดลงจำนวน สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท
ในภาพรวมของงบประมาณ ร่างงบประมาณหกหกของกระทรวงกลาโหมนั้น
ได้ปรับลดลงเกือบทุกรายการของแผนงาน
แผนงานพื้นฐานปรับลดลง สี่พันสามร้อยสิบแปด ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบสี่
แผนงานยุทธศาสตร์ปรับลดลงจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท

แผนงานบูรณาการปรับลดลงจำนวน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ลดลงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด
ในส่วนของงบบุคลากรภาครัฐ ที่ท่านสมาชิกได้กรุณากล่าวนั้น
ที่ได้เพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนั้น
อนุญาตกราบเรียนว่า ในงบที่เพิ่มขึ้นส่วนนี้
เป็นงบประมาณในการเลื่อนชั้นเงินเดือน
บำเน็ตประจำปีของข้าราชการตามสิทธิ
ซึ่งเมื่อข้าราชการทำงานในแต่ละปี
ก็จะมีการเลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือน

งบประมาณในส่วนนี้จะอยู่ในงบประมาณของกระทรวงลาโหม
ซึ่งแตกต่างจากส่วนราชการอื่น
จึงทำให้งบประมาณด้านบุคลากรนั้นเพิ่มขึ้น
ไม่ใช่หมายความว่ากำลังพลเพิ่มขึ้น
ในส่วนกำลังพลนั้นผมจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า
เรื่องของการปรับลดจำนวนกำลังพลนั้น
กระทรวงกลาโหมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะมีการดำเนินการ
และได้มีการวางแผนในการดำเนินการระยะเวลาสิบปี
ผมจะกลับเรียนในตอนท้ายอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนงบประมาณต่องบประมาณประเทศ
ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนนั้นก็ลดลงทุกปีเช่นกัน
ปีหกสามได้รับร้อยละเจ็ดจุดสองห้า ปีหกสี่ร้อยละหกจุด
ปีหกห้าร้อยหกจุดห้าหนึ่งและในร่างพรบนี้มีส่วนลดลง
มีลดลงร้อยละ หกจุดหนึ่งเก้า เท่านั้น
ในปีหกในในร่างพรบหกหกนี้ก็สัดส่วนเหลือ หนึ่งจุด

ขออนุญาตกลับเรียนว่าในเรื่องของการเตรียมกำลัง
เรื่องของยุทธโปรกรณ์นั้น ก็ตามที่ท่านสมาชิกได้ได้กล่าว
ก็คือว่า เราก็จะเท่าที่จำเป็นจริงนะครับ
แล้วก็ต้องกลาโหมทุกกองทัพตระหนักดี
ถึงสถานภาพการเงินการคลังของประเทศ

ก็จะพยายามที่จะสร้างความพร้อมให้กองทัพ
ที่จะรองรับสถานการณ์ตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้

มุ่งเน้นเรื่องของการซ่อมบำรุงยืดอายุการใช้งาน
ในในยุทธปกรณ์ที่สามารถที่จะซ่อมและกลับมาใช้งาน
หรือยืดอายุการใช้งานให้ต่อไปได้ระยะหนึ่ง
การจัดหาก็จะจัดในส่วนที่ที่ซ่อมไม่ได้
ซ่อมแล้วไม่คุ้มค่าสำคัญก็คือว่า
อะไรเขาหายากแล้ว
แล้วก็ การจัดหานั้นก็จะจัดหาเพื่อจะให้มีความต่อเนื่อง
ให้ได้ยุทธปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีใหม่มีความทันสมัย
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะจัดหายุทธุปกรณ์
หรือดำเนินการในเรื่องของ
จะเป็น หลักการวิธีการต่างนั้น
ที่จะนำเข้ามานั้นก็จะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย
ในปีงบประมาณหกหกนี้ ก็กราบเรียนว่า
งบประมาณถ้าเทียบกับปีหกห้าแล้วนะงบซ่อม ยุทโธปกรณ์เนี่ยเพิ่มขึ้น
งบจัดหายุทธปกรณ์เทียบฟ้าก็ลดลง
ตรงนี้ก็ชัดเป็นความชัดเจนนะครับถ้าท่านไปดูในเอกสารงบประมาณ
ขออนุญาตกลับเรียนเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ต้องขอบคุณท่านสมาชิก ที่เห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
เช่นเดียวกัน รัฐบาลกระทรวงกลาโหมเอง
ก็เห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ที่จะวิจัยพัฒนานำไปสู่ของการผลิตมาใช้เอง
ตรงนี้มีนโยบายชัดเจนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ว่าให้เหล่าทัพนั้นพินาในการจัดหา ยุทธปกรณ์เครื่องมือ
ที่ผลิตโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราเอง
ก็มีแนวนโยบายที่จะให้ทุกเหล่าทัพในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปนั้น
ได้จัดหายุทธปกรณ์ที่ที่มาจากการวิจัยพัฒนา
มีการกำหนดหลักการเรื่องของงบวิจัย
ถ้าเป็นวิจัยเพื่อการผลิตแล้ว ก็จะไปอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
วิจัยที่อยู่กับเหล่าทัพวิจัยที่อยู่กับกองทัพนั้น
จะเป็นวิจัยในเรื่องของหลักการหลักนิยม
หรือวิจัยเพื่อที่จะพัฒนายุทธปกรณ์ที่มีอยู่แล้วให้มีเทคโนโลยีสูงขึ้น
แต่ถ้าวิจัยแล้วเพื่อการผลิตนั้นก็จะมอบให้สทป.
ซึ่งท่านสมาชิกได้กล่าวว่ามีนักวิจัย
เราก็เราไม่สามารถที่จะร่วมลงทุนกับภาคเอกชนได้
ในการที่จะผลิตในการที่วิจัยและผลิตขึ้นมา
ไม่เฉพาะการใช้ภายในประเทศเท่านั้น
ยังสามารถที่จะร่วมทุนและส่งออกไปในเชิงพาณิชย์
เพื่อนำงบประมาณเข้าประเทศได้ด้วย
ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้ได้มีการวิจัย
พัฒนาจรวดต่อสู้รถถังขนาดเบาและขนาดกลาง
กำลังพัฒนา ถ้ามีขีดความสามารถ
มีประสิทธิภาพในการรับรองมาตรฐาน
เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกได้กล่าวว่าต่างคนต่างรับรอง
มีคณะกรรมการมาตรฐานยุทธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งจะรับผิดชอบในการกำหนด มาตรฐาน
ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานจะเป็นมาตรฐานของสากล
ว่ายุทธแต่ละชนิดนั้นจะมีมาตรฐานอย่างไร
มาตรฐานตรงนี้ก็จะเป็นประการอันหนึ่งที่จะให้ภาคเอกชน
หรือบริษัทร่วมทุนกับสตปนั้น
ใช้เป็นแนวทางในการที่จะวิจัยและผลิต
แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในกองทัพได้
และก็สามารถที่จะ ส่งออกกรณีที่มีกองทัพประเทศต่างๆนั้นมีความสนใจ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีประเทศต่างประเทศที่สนใจที่จะจัดหายุทโธปกรณ์
จากจากบริษัทร่วมทุนระหว่างสตปกับภาคเอกชน
ในในการที่จะจัดหาเข้าไปประจำการ
เรื่องของรถสะเทินน้ำสะเทินบกยางเกาะล้อยาง
เรื่องของอากาศยานและคนขับ
ตรงนี้ก็อยู่ในขั้นของการวิจัยและรับรองมาตรฐานแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ว่าอยู่ในขั้นของการผลิตนะที่จะเป็นจำนวนหรือเป็นไปตามความต้องการ
ขออนุญาตกลับเรียนว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น
กระทรวงกลาโหมได้ทำแผนปฏิบัติการห้าปี
ในช่วงหกหกถึงเจ็ดศูนย์
โดยที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของส่งเสริมการวิจัยพัฒนายุทโธปกรณ์
ยุทธภัณฑ์เรื่องของอุตสาหกรรมของประเทศให้พึ่งพาตนเอง
สามารถทดแทนแล้วเป็นหลักประกันในการที่จะเป็นความมั่นคง
แล้วก็สำคัญก็คือว่าเป็นการลดการนำเข้า
ก็ต้องดูเพราะว่าในการดำเนินการนั้นการวิจัยพันธุกรนั้น ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ
ไม่สามารถที่ใช้เวลาในการสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี
ต้องมีวิจัยและทดสอบและพัฒนา
ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้
และที่สำคัญก็ต้องมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วย
ขออนุญาตกลับเรียนว่าในเรื่องของยุทธปกรณ์ มี สมาชิกหลายท่าน
ท่านให้ ตั้งคำถามหรือให้ข้อสังเกตในการดำเนินการ
ผมขออนุญาตกลับเรียน สรุปในนี้ครับ
ในเรื่องของความต้องการเครื่องบินขับไล่โจมตี
กับผมได้กล่าวนั้นเนื่องจากว่าท่านสมาชิกได้พูดถึงชื่อแบบ
ผมก็ได้กล่าวว่า แบบนั้นได้มีคณะกรรมการได้คัดเลือก
ก่อนที่จะจัดหายุทธปกรณ์นั้นทุกเหล่าทัพจะต้องตั้งกรรมการขึ้นมา
คัดเลือกแบบ ให้ตรงกับความต้องการ
ดูว่าแบบทั้งหลายที่มียุทธปกรณ์อยู่นั้นตรงไหนมีความต้องการ
ตรงไหนกับการปฏิบัติภารกิจของกองทัพมากที่สุด
คณะการคัดเลือกแบบแล้วก็จะกำหนดในเรื่องของแผนงาน
งานโครงการขึ้นมา ซึ่งกองทัพอากาศก็ได้มีการ
จัดตั้งคณะกรรมการคัดเลือกแบบ ที่ผมกราบเรียนแล้วว่า
เหตุผลอีกครั้งหนึ่งว่าที่ต้องจัดหานั้นเพื่อทดแทนเครื่องบิน
ขับไล่โจมตีที่ใช้มานานเก่ามากที่ผมกลับเรียนว่า
บางเครื่องนั้นอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เฉลี่ยแล้วที่มีอยู่นั้น ยี่สิบแปด ปี
เริ่มมีการปลดประจำการตั้งแต่ปีหกสี่ที่ผ่านมา
และจะปลดประจำการไปเรื่อยๆจนถึงปีเจ็ดสี่
ในถึงปีเจ็ดสี่แล้วกองทัพอากาศจะมีเครื่องบิน
ขับไล่โจมตีเหลืออยู่ประมาณหนึ่งในสามของอัตรา
นั่นหมายความว่ากองทัพอากาศเองหรือประเทศไทยเอง
ก็จะต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ
ปกป้องน่านฟ้าของประเทศไทย การดำเนินการนั้นมีกล่าวถึงว่า
เรื่องของงบปฏิบัติการเรื่องของการส่งเราบำรุง
คณะกรรมการคัดเลือกแบบนั้นก็ต้องพิจารณาในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงด้วย
เรื่อง เอ็ม คอร์ส โอ คอร์ส เรื่องงบปฏิบัติการ
ขออนุญาตกราบเรียนว่าใน
แบบที่ที่ได้ได้คัดเลือกขึ้นมาใหม่นี้
ถ้าพูดถึงงบปฏิบัติการแล้วก็ใกล้เคียงกับ
แบบที่กองทัพอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก
รวมทั้งเรื่องระบบอาวุธที่กล่าวว่าจัดหาและมีและมีระบบอาวุธนั้น
ขออนุญาตเรียนว่าระบบอาวุธของบ ขับไล่โจมตีที่มีอยู่ปัจจุบันนั้น
สามารถใช้กับกับแบบอาวุธแบบเครื่องแบบเครื่องบินที่จะจัดหาใหม่นี้ได้
สามารถใช้กันได้เพราะว่าเป็นเป็นลักษณะเป็นเครื่องบินในลักษณะตระกูลเดียวกัน
อันนี้ขออนุญาตกลับเรียนในขั้นต้นสำหรับเรื่องของเครื่องบินขับไล่โจมตี
เรื่องของ โครงการจัดหาอากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่งกองทัพเรือ
ตรงนี้ขอ ก่อนหนึ่งขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์
ท่านนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็เน้นย้ำ ทุกหน่วยงานในกระทรวงกลาโหมนั้น
การดำเนินการจะจัดซื้อจัดจ้างจะต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใส
ยึดกรอบกฎหมายระเบียบ มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
สำคัญคือจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของกองทัพผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ
ในการดำเนินการในโครงการจัดหาอากาศยานไร้คนขับประจำฐานบิน
ชายฝั่งกองทัพเรือนั้น กองทัพเรือ ก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
มีคณะกรรมการซื้อ ซึ่งมีการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะ
ตามความต้องการทางยุทธการเรื่องของการลาดตระเวน
ในน่านน้ำเรื่องของการป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆในทะเล
มีการกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกโดยใช้เกณฑ์ราคา
เกณฑ์เทคนิคประกอบอื่นๆนะเป็นคะแนน
มีคณะกรรมการที่จะให้คะแนนสำคัญก็คือว่าโครงการนี้ได้รับการคัดเลือก
เข้าร่วมการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โดยคณะกรรมการความร่วมมือการป้องกันการทุจริต ได้จัดคณะผู้สังเกตการ
จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวแทนของภาคประชาชน
เข้าร่วมสังเกตการให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นจนที่สุดโครงการ
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนของการดำเนินการ
สำหรับกรณีที่กล่าวว่า ประเทศ ที่จัดหาไปนั้น
มีประวัติการตก ขออนุญาตเรียนว่า
แบบที่จัดหาที่ตกนั้นเป็นคนละแบบ หรือคนละรุ่นกัน
สำหรับการที่ กองทัพเรือได้คัดเลือก
ต่อไปเรื่องของกรณีเรือดำน้ำต้องกลับเรียน
ท่านประธานไปอย่างท่านสมาชิกว่า
เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งว่า
เรื่องของการจัดหาโครงเรือดำน้ำกองทัพเรือนั้น
เป็นการดำเนินการ โดยรัฐบาลต่อรัฐบาล
เป็นการดำเนินการในทุกขั้นตอนนั้นก็เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ
ข้อบังคับทางราชการและมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ตามที่กำหนดไว้ในสัญญานั้น
กองทัพเรือไม่ได้นิ่งตอนนอนใจ
ขณะนี้ก็ได้ ประสาน และเชิญ นะครับ ผู้แทน
หรือว่าเจ้าของบริษัทผู้ผลิตนั้น
ได้มาร่วมในการที่จะให้ข้อ หาทางออกในแก้ปัญหาต่างๆและการดำเนินการ
ซึ่งกองทัพเรือยืนยันว่าจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามสัญญา
เป็นไปตามข้อตกลง รวมทั้งระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ
ซึ่งคิดว่าในเดือนนี้ทางบริษัทผู้ผลิตนั้น
ก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่นั้นมาประสานงานกับทางกองทัพเรือ
กองทัพเรือยืนยันว่ากองทัพเรือจะยึดถือสัญญายึดถือผลประโยชน์ของชาติ
ยึดถือผลประโยชน์ของกองทัพเรือเป็นสำคัญ
เรื่องของกองทัพเรืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ
มีท่านสมาชิกท่านได้กล่าวถึงว่าใน
พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนั้นทำไมกองทัพเรือจึงเข้าไปดำเนินการด้วย ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า ในการพัฒนา เขตพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นั้น จุดสำคัญนั่นคือการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา ให้เป็นสนามบินนานาชาติ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะ

แต่ปัจจุบันหรือแต่เดิมนี้สนามบินอุตภเปานั้นเป็นสนามบินที่ใช้ด้านความมั่นคงเป็นหลัก
และต่อไปก็จะใช้ศักยภาพตรงนี้เป็นเรื่องของเชิงพาณิชย์ด้วย
เนื่องจากว่าสนามบินอุตภเปานั้นอยู่ใกล้หรือว่าเป็นอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพเรือใช้ประโยชน์อยู่เดิม
บริเวณใกล้เคียงก็เป็นพื้นที่ของกองทัพเรือ ของเรือในฐานะที่เป็นผู้ดูแลความปลอดภัย
และป้องกันภัยสนามบินการประสานงานการใช้ประโยชน์ในที่ดินรอบบริเวณอุตภเปา
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กองทัพใช้ประโยชน์นั้น ก็จะทำให้มีการประสานงานประสานการปฏิบัติได้
และทำให้โครงการได้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ไม่มีข้อปัญหาข้อขัดข้องใดๆ
ในการดำเนินการในปีหกหกนั้นที่มีโครงการของกองทัพเรือนั้น
ก็เป็นโครงการที่จะย้ายหน่วยกองทัพเรือบางหน่วย
ที่มีผลกระทบที่รับผลกระทบต่อการขึ้นลงของเครื่องบิน
รวมทั้งเส้นทางผ่านของรถไฟความเร็วสูง
แต่ตรงนี้กองทัพเรือเอง ก็ จะให้ทาง สนามบินอุตภเปานั้นใช้ประโยชน์
ทั้งในด้านเชิงพาณิชย์ขณะเดียวกันก็สามารถที่ใช้ประโยชน์
ด้านความมั่นคงกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินและมีสถานการณ์วิกฤต

มีเรื่องของที่ท่านกล่าวเรื่องของ เงินนอกงบประมาณ
ออนุญาตกลับเรียนว่าในส่วนเงินนอกประมาณในในส่วนกระทรวงกลาโหมนั้น
หลักก็จะเป็นเงินรายรับสถานพยาบาล หรืองมเงินเกี่ยวเรื่องของการศึกษา
ตรงนี้ก็จะมีระเบียบวิธีการมีเรื่องของการตรวจสอบ
มีเรื่องของการรายงาน มีเรื่องของการใช้จ่าย
นะครับ สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ว่าเงินรายรับจากพยานไปใช้อะไรให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์
เรื่องของ สวัสดิการ ต้องกราบเรียนว่าเรื่องของสวัสดิการกำลังพล
ผมว่าทุกหน่วยราชการก็มีสวัสดิการกำลังพล
กองทัพทั้งก็มีสวัสดิการของกองทัพ
ทุกประเทศก็จะมีเรื่องสวัสดิการของกำลังพล
เมื่อยามที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจมาเขาก็ได้มีการพักฟื้นพักผ่อนและผ่อนคลาย
ตรงนี้ขออนุญาตกลับเรียนว่าที่กองทัพได้ดำเนินการอยู่นั้น
ก็ยึดถือตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการจัดสวัสดิการ
เช่นเดียวกันก็มีการใช้จ่ายมีคณะกรรมการ
มีการรายงานมีการตรวจสอบโดยการตรวจสอบทั้งส่งภายใน
สำนักงานตรวจสอบภายในของของแต่ละเหล่าทัพเอง
เพื่อที่จะให้ใช้รายรับจากสวัสดิการนั้น
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดสวัสดิการในแต่ละส่วน
หน่วยทหารพัฒนา ต้องกราบเรียนว่าในภารกิจของหน่วยทหารพัฒนานั้น
จะไปภารกิจในเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่ธุรกันดา
หรือพื้นที่ชายแดนที่สำคัญนั้น
คือพัฒนาให้สอดคล้องกับการป้องกันประเทศ
อดคล้องกับแผนป้องกันประเทศ
เพื่อที่จะหนึ่งก็คือว่าด้านยุทธการด้วย
สองก็คือเรื่องของการกิจการพลเรือน
ที่ดูแลพี่น้องประชาชนในอยู่ในพื้นที่ชายแดน
กลับเรียนว่าในการวางแผนนั้น
ก็ถ้าเป็นเรื่องน้ำก็อยู่ในกรอบของสนทช.
แล้วก็จะวางแผนนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกัน
ชัดเจนนะครับว่าที่ท่านกล่าวก็คือว่า
จะต้องไม่มีความซ้ำซ้อนกันในเรื่องของการดำเนินการนะครับตรงนี้
ในเรื่องของกำลังพลก็เป็นเรื่องสำคัญ
ผมขออนุญาตกลับเรียนในเรื่องกำลังพลว่า
กระทรวงกลาโหมนั้นได้ความสำคัญกับเรื่องของกำลังพล
ได้จัดทำแผนการ ปรับลดกำลังพล
เป็นแผนแม่บทการปฏิรูปกองทัพ หก
ซึ่งตรงนั้นมีเป้าหมายที่จะลดกำลังพลลง ในสิบปี
เปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตกลับเรียนว่าทำไมไม่ถึงถึงต้องใช้ระยะเวลาดำเนินการ

กำลังพลนั้นไม่สามารถที่จะปลดเขาออกได้
เพราะฉะนั้นในการดำเนินการก็จะเป็นการ
เกษียณอายุออกไปจำนวนหนึ่ง
บรรจุเข้ามาทดแทนให้น้อยลง ให้น้อยลง
คือให้มีอัตราที่บรรจุเข้ามาให้น้อยลง
ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไปปรับอัตราการจัดหน่วย
หน่วยหนึ่งแต่ละหน่วยก็จะมีนายทหาร
มีในหารประทูคือในสิบวรอาตาพลทหารก็จัดหน่วยให้เล็กลง
เพื่อที่จะทำให้จำนวนกำลังพลน้อยลงอัตราน้อยลง

เรียนว่าในส่วนของ การดำเนินการในสิบปี
ถึงปีเจ็ดศูนย์นั้นจะสามารถ ลดกำลังพลตามแผนได้

ซึ่งคิดว่าจะทำให้ลดบุคลากร
งบบุคลากรลงได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเศษ
ก็ดำเนินการอยู่ก็เป็นไปตามเป้าหมาย
ก็ดูว่าในปีเจ็ดศูนย์นั้น จำนวนกำลังพลจะต้องลดลง
แต่สิ่งหนึ่งที่ลดลงในปัจจุบัน

ได้มีการปรับอัตราการจัดหน่วย
อัตรากำลังพลทหารกองประจำการ
ที่เข้าเรียกเกณฑ์ในปีหกที่เข้ากองประจำการในปีหกห้านี้
ทุกปีประมาณแสนคนเศษ
แต่ปีนี้ประมาณ แปดหมื่น คนเศษเท่านั้น

ได้มีการปรับอัตราการจัดหน่วยให้กระชับมากยิ่งขึ้น
ใน แปดหมื่น คนเศษนั้น แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คน
ก็จะเป็นส่วนที่สมัครเข้ามาประมาณ สามหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็ตรวจเลือกเข้ามา สี่หมื่นห้าพัน คน
ในอัตราสัดส่วนประมาณสี่สิบห้าต่อห้าสิบ
ผมคิดว่าในอนาคตต่อไปนั้น
ก็จะประชาสัมพันธ์เร่งรัด
ให้มีการสมัครเข้ามามากขึ้น

ก็จะได้รับในเรื่องของ
การเข้าสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนในสิบ
หรือว่าการได้รับสิทธิอื่นเพิ่มเติมมากขึ้น
เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ ฐานกองเกินนั้น
เข้ามารับสมัครเป็นทหารกองประจำการมากขึ้นนะครับ

ก็เป็นการดำเนินการของกระทรวงกลาโหม
ขอเรียนว่าการพัฒนาศักยภาพ
และเตรียมรังกองทัพให้มีความสมบูรณ์
ที่จะพร้อมรองรับสถานการณ์มั่นคงของประเทศ
ของภูมิภาคและของโลกที่ปัจจุบัน
ท่านคงทราบดีว่าสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
มีความผันผวนมีความไม่แน่นอน
จะเห็นได้ถึงความตึงเครียดของ

เรื่องของการอ้างกรรมสิทธิ์หมู

เหตุการณ์ความรุนแรง ทางทหาร

ซึ่งทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นการเผชิญหน้า

แต่ทำให้เรื่องของทางทหาร

เชิงนโยบายของประเทศอำนาจ

จากผลกระทบในด้านความมั่นคงแล้ว

ก็ต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนมีการพัฒนาขีดความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่อง
กระทรวงกลาโหมเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมกำลังทัพให้มีความพร้อม
ในระดับหนึ่งที่จะ รองรับสถานการณ์ได้ภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด

มิได้มีหวังหรือหวังว่าจะเตรียมกำลังเพื่อไปรบกับใคร
เตรียมกำลังเพื่อไว้ป้องกันตนเอง เตรียมกำลังไว้เพื่อการพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ
ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน
การช่วยเหลือประชาชน การบรรเทาภัยพิบัติ การพัฒนาประเทศ
สุดท้ายผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานไปยังท่านสมาชิกว่า
กระทรวงกลาโหมเองให้ความสำคัญในการปฏิบัติภารกิจ
ตามหน้าที่ความรับผิดชอบตามรัฐมนูลตามกฎหมายบรรยัติ
ช่วยเหลือทุกวิกฤตที่เกิดขึ้น
บรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้ทุกโอกาส
โดยใช้ ศักยภาพทรัพยากรที่มีอยู่
สำหรับงบประมาณหรือการพิจารณาของท่านกรรมาธิการนั้นเมื่อผ่านไปแล้ว

ดังกล่าวให้มีประสิทธิภาพคุ้มค่ามากที่สุด